วันนี้ใบตองพาทุกคนมาหาร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดลับๆย่านตลิ่งชันนะคะ
บอกเลยว่าราคาเนี่ยก็ถูกชามละยี่สิบบาทเท่านั้น

มากับพี่ชายคนดีคนเดิมพี่อันภูวนา
คนดีคนเดิมมาแล้วจ้า สวัสดีครับ สวัสดี

เขาบอกร้านนี้โอ้โหลูกค้าต่อคิวรอชามละยี่สิบบาทเท่านั้น เอง ครับ
แล้วที่เด็ดของเขานะก็คือน้ำซุป
เขามีสองแบบคือน้ำข้นกับน้ำใส
แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นน้ำซอสที่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาค่ะ

สร้างตึกราคา สาม ล้านบาทได้ขนาด
ทั้งหมดนี้ยาวไปถึงข้างหลังเป็นพวงเลยนะ
ยอดอยากรู้แล้วว่าเคล็ดลับความสำเร็จของเขาคืออะไร

ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิว
ร้านลับตรงข้ามซอยบางระมาทสิบสาม
ใกล้ตลาดน้ำคลองรัฐมะยม
ร้านนี้นะครับเปิดมานานกว่าสิบปี
ที่เริ่มต้นจากร้านเล็กหลังคามุมจาก
ต่อเติมและขยายจนกลายมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ที่คนแน่นยอดขายวันละห้าหมื่นบาท
โดยสูตรลับของร้านนั่นก็คือ
ซุปน้ำข้นและซุปน้ำใส
มีทั้งหมูสดหมูตุ๋นลูกชิ้นหมูและตับ
ขายกันราคาเริ่มต้นแค่ชามละยี่สิบบาทเท่านั้นเองล่ะครับ
ชามเล็กแต่อัดแน่นไปด้วยความอร่อย

ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชิคกี้พายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูขอดูก่อนนะเขาบอกที่นี่มีน้ำซุป๒แสน
ใช่ค่ะ หม้อนี้จะเป็นหม้อน้ำข้น ค่ะ

น้ำใสก็คือจะเป็นแบบน้ำใสเหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสอย่างนี้เลยใช่ไหม

น้ำซุปนี่เขาบอกใช้เวลาในการต้มโอ้โห
ตีห้าครึ่งก็คือเราจะตุ๋นหมูตุ๋นในนี้ด้วย
ก็คือหมูตุ๋นเราก็จะมีรสชาติที่ว่าเป็นน้ำซุปตรงนี้ด้วย
น้ำซุปนี่ยืนขนาดนี้ยังหอมเลย
คุณผู้ชมครับน้ำซุปที่เห็นสองหม้อนี้เนี่ย
ซึ่งขั้นตอนการต้มก็จะต่างกันนะครับ

จะเริ่มจากตั้งน้ำให้เดือดใส่ขาตั้งใบเตย
หัวชัยเท้ารากผักชีเม็ดเกากี้กระเทียม
โยกั๊กขิงแก่พริกไทยเม็ด
จากนั้นปรุงรสด้วยซอสหอยนังรม
เต้าเจียวน้ำตาลปี๊บซีอิ๊วดำ
แล้วเติมหัวกะทิลงไปต้มจนกระดูกเปื่อย

เราก็จะได้น้ำซุปสูตรน้ำข้นแบบนี้แล้วล่ะครับ
ส่วนน้ำซุปน้ำใสเริ่มจากใส่ขาตั้ง
ใบเตยหัวชัยเท้ารากผักชี

กระเทียมปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ
น้ำกระเทียมดองซีอิ๊วขาว

เราก็จะได้น้ำซุปที่หอม
ทั้งแบบน้ำข้นและน้ำใสแบบนี้แล้วล่ะครับ
แต่ว่าที่เด็ดกว่านั้นก็คือนี่น้ำซอส

ถ้าพี่ไม่ได้อยู่หน้าเตาตรงนี้
มีน้องๆทำก็จะรสชาติเหมือนกันทุกชาม

ทำไมถึงชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ ต่อ คิวต่อ คิว
คือจริงๆแล้วเป็นความตั้งใจของ

เขาอยากให้มีคนต่อคิวสมชื่อร้าน

เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า

เปลี่ยนเป็นรวยดีกว่าเดี๋ยวจะสวยตามมา

คือตั้งชื่อแล้วปรากฏว่าเขามีลูกค้าต่อคิว

เคยนับไหมพี่อ้อว่าวันหนึ่งขายได้ชามเนี้ย

พันค่ะ โอ้โหเป็นพันนะ

เราก็อยากให้ลูกค้าได้ทานให้เร็วที่สุด
ขออนุญาตนะพี่อ้อหนูมาถึงร้านอะ
หนูขอล้วงสูตรซอสรสเด็ดของพี่เลยได้ไหม ค่ะ

ได้เดี๋ยวหนูซื้อไปฝาก ถ้าผิดสัญญาเดี๋ยวมากินใหม่ อุ้ยอุ้ยผิดแล้วอะ ถ้าผิดสัญญานะ ไม่มีแฟน เริ่มที่ซอสต้มยำก่อนเนาะ ได้
อันไหนง่ายกว่ากัน อ่าได้ อ๋อโอเคงั้นเริ่มเลยจ้า ต้มยำค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุงมันจะน้อยกว่าค่ะ
ใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนน้ำตาลปี๊บใส่นิดเดียวเพราะว่าตัดรสตามด้วย
น้ำปลาค่ะ อันนี้คือน้ำมะนาวมะนาวสด พริกป่นค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ น้ำปลา และต่อด้วย พริกป่น
ต้องเปิดไฟเบานะคะ ไฟเบา ก่อนอ๋อต้องใช้ไฟ อ่อนแล้ว

เพราะว่าไม่งั้นน้ำตาลจะไหม้ไหม้ก้น

แล้วเดี๋ยวเราไปดูสูตรต่อไปก็คือสูตรซอสน้ำข้นนะคะ
ค่ะ อันนี้จะไม่เหมือนอันนู้นอันนี้จะต้องใส่พริกก่อน
ตามด้วย น้ำส้มสายชู ซอสปรุงรสค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ น้ำ มะนาว น้ำตาลทรายค่ะ อ่า น้ำ มะนาว ค่ะ
อันนี้น้ำตาลปี๊บจะใช้เยอะเพราะว่าอยากให้หวานกลมกล่อม
พริกจินดาแดงเอาไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ
พริกสด อันนี้จะตั้งไฟนานกว่าเหรอคะ อันนี้นานค่ะน้ำ

ดูกันดีกว่าว่าในก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามจะใส่ซอสอะไรลงไปยังไงบ้าง และปรุงออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปที่ครัวกันเลย ไป ได้น้ำซอ ได้ค่ะได้ค่ะ
มาแล้วนะคะ ทีนี้จะลองมาปรุงดูว่า ถ้าเกิดใบตองเป็นคนปรุงเองเนี่ยรสชาติจะเหมือนที่ขายหรือเปล่า ใส่ซอสก่อน อันนี้ ใช่ไหม อันนี้คือซอสน้ำข้นนะคะ แล้วก็ใส่อะไรอีก ซอสค่ะ อันนี้ ใช่ค่ะ ใส่หมูค่ะ ทั้งหมดเลย

เลือดแล้วก็อันนี้เป็นน้ำข้นเนาะแม่เนาะ เราจะ
ไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะได้แล้วนะคะ
ต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตอง
ลิ้มลองรสชาติของน้ำซุปและน้ำซอส
สูตรเด็ดประจำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิว
จะอร่อยขนาดไหนไปชิมกันเลยครับ
ได้เวลาชิมแล้วค่ะเดี๋ยวเริ่มจากที่นี่เลย
เส้นเล็กหมูน้ำตก นี่
เตี๋ยวเรือน้ำข้นที่มันมีความแบบ

เผ็ด เปรี้ยว หวาน เค็ม ครบรสน่ะ คือบอกไม่ถูกมันเป็นน้ำข้นที่แบบเข้มข้นมาก
ทุกคนดูความเข้มข้นดิ เล้งน้ำข้น ห้าสิบเก้าบาท
ลองคิดสภาพเล้งที่เหมือนหมูตุ๋นไปด้วยอะ มันมีความหอมของตัวเล้งที่ไม่ใช่แบบต้มกระดูกหมูอย่างเดียว
มันมีความเหมือนกินแบบ รสชาติคล้ายหมูตุ๋นมีความหวานกลมกล่อมเข้มข้น

มาต่อที่ต้มยำค่ะ
น้ำซุปสีเหลืองทองมันหอมขึ้นจมูกเลยอะจะเป็นรสชาติแบบเปรี้ยวหวาน
ชามนี้ก็ยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวกันไปแล้วต่อไปเรามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของพี่อ
ที่กว่าจะมีร้านที่คนแน่นขนาดนี้เนี่ยอดีตเรียกว่าสู้ชีวิตทำมาหลายอาชีพเพื่อเลี้ยงครอบครัว
ในที่สุดก็ต้องลาออกจากงานเพื่อมาลงทุนทำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ขายไม่ดี
จนกลายเป็นหนี้ถึงสามแสนแล้วอะไรทำให้มีวันนี้ได้ล่ะครับเนี่ย
ตอนแรกเลยก็คือขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ตอนแรกมีเงินทุนที่เก็บมาลงไปเท่าไหร่คะ
มาณ ห้าถึงหกหมื่น บาท ตอนนั้น สิบ ปีที่แล้วไม่แพงค่ะ ของยังไม่ได้แพงเหมือนสมัยนี้ค่ะ
เป็นหลังคามุมจากเลยค่ะ หนึ่งถึงสองเดือนแรกขายดีทุกวันเลยค่ะ จับเงินหมื่นทุกวันเลย อืม
หนึ่งถึงสองเดือนแรก มันรู้สึกว่าแบบขายดีแน่นอนเรามาถูกทางแล้ว ใช่ค่ะ
ถูกทางแล้วค่ะ แต่เราไม่ได้คิดเราไม่ได้ คิดว่าสิ่งที่เราขายดีเนี่ยมาจากไหนหลังจากนั้น อืม
เพื่อนค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนก็คือมาไม่ได้กินได้ทุกวันนะคะ ไม่ได้กินได้ทุกเดือนนะคะ
ผ่านไปเข้าเดือนที่สามเป็นยังไงบ้าง ของจริงเริ่มแล้วค่ะ เป็นกราฟเลยค่ะ
มันดิ่งลงเลยค่ะ ดิ่งลงมีค่ะ แต่มันดิ่งลงค่อยๆ ดิ่งลง ไม่ไม่มีเลยเหรอ
หายไปหายไป เรื่อยๆค่ะ จากคนเต็มร้านต่อคิวก็ drop ลง ค่ะ drop ลง
เครียดค่ะเพราะตอนนั้นที่ทำตอนแรกเรายังไม่ได้จ้างใช่ไหมพอหนึ่งถึงสองเดือนที่มันขายเยอะเราก็จ้างค่ะ
คือเราจะจ่ายเขาทุกวัน สามร้อยต่อคนนะคะ ก็ไม่มี วันละสามร้อย อ่า
ทางนี้ก็เลยต้อง ไปกู้เงินมาก้อนแรกที่เอามาเลยก็คือ ห้าหมื่น บาท
ค่อยๆไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆไหนจะค่าเทอมลูกไหนจะลูกน้องไหนจะร้านใช่
ญาติพี่น้องเยอะก็ยืมยืมไป เรื่อย ๆ สะสมค่ะสามแสนค่ะยืม ไปทั้งหมดเท่าไหร่ จำได้ปะ

แต่เมื่อไหร่ที่ลูกหลับแฟนหลับปุ๊บ เข้า ห้องปิดประตูร้องไห้เลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ แอบ ร้องไห้ร้องไห้
เพราะคนที่เราไปกู้ก็คือเป็นญาติพี่ น้องเราเราก็ไม่บอกเขา ค่ะ

มันเป็นช่วงที่ต้องจ่ายค่าเทอมสองคน
รวมกันก็หลายหมื่นอยู่ แล้วก็มันเป็นช่วงจังหวะที่เขาต้องสอบแล้ว

ก็เครียดมากค่ะ

เราต้องบอกแล้วค่ะ มันไม่ไหวค่ะ ว่ามันไม่ไหว
ก้อนนั้นก็ ต้องเขาเลยค่ะ

ขายก็ไม่ดีหนี้ก็เยอะ
ค่ะ เครียดทะเลาะกันอีก
ใช่ค่ะโมโหถึงขั้นที่ว่าเขายืนอยู่
แล้วเขาก็ว่าเราว่าว่าว่าอย่างเงี้ย
แล้วเราก็นั่งอยู่บนรถ

เอาอย่างนี้เดี๋ยวเชิญสามีพี่อ้อ

เหมือนกับเขาไม่บอกเรา
ไม่บอกปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับทางบ้าน
ก็เหมือนกับไม่เห็นเราเป็นเหมือนเหมือนสามีหรือ
เหมือนคนคู่คิดว่าเขาแรงเลย

เป็นเซลล์อยู่ดีก็มีเงินอยู่แล้ว
ต้องมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวทำให้มันเงินหมดไป

มันยืนอยู่ข้างหน้าเราก็ใส่เลย
คือเราโกรธไหมหลังจากที่แบบเขาขับรถชนตอนนั้นอะ

พยายาม ปรับความเข้าใจต่าง
พอพี่อ้อชนน่าจะตัวเองน่าจะมีสติขึ้นค่ะ
ก็เลยค่อยๆมาปรับความเข้าใจคุยกัน ก็ฟังเขามากขึ้น
เขาเขาเป็นคนมีเหตุผลค่ะอะไรหลาย ๆ อย่างเขาเป็น
จริงแล้วพี่ก็คิดผิดว่าพี่มาทำตรงเนี้ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
มันจะนำครอบครัวได้แต่จริงๆแล้วเราคิดผิด
แต่ถ้าตอนนั้นย้อนกลับไปแล้วเรามานั่งคุยกัน

ใช่เราอาจจะไม่เจอปัญหาอย่างนี้อาจจะไม่เป็นหนี้ก็ได้
แต่เรา เลือกที่จะเก่งไง ค่ะ

ตัวเอง ก็คือจริง ๆ แล้วอะใช้เหตุผลในการปรับความเข้าใจคุยกัน ใช่ค่ะ

แล้วปัญหามันค่อยๆคลายไปยังไงคะ ค่อย

เพราะว่าเราเริ่มกลับมานั่งคุยกันว่าเราจะทำยังไงดี
ตรงนี้เราจะมีตลาดน้ำใกล้ๆเราเลย

ทำใบปลิวเลยค่ะแล้วก็ลูกสองคน

หลังจากที่แจกใบปลิวไปอะผลตอบรับเป็นยังไงคะ เรา ปรับสูตรด้วย แจกใบปลิวด้วย ดีค่ะ ค่อยๆค่อยๆ ใช่ค่อยๆกระเตื้องขึ้นมาค่ะจาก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

ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวกลายเป็นร้านลับย่านตลิ่งชันที่คนแน่น
และจะต้องแวะมาชิมกันตลอดเวลา
แต่ก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวปฏิหารที่เกิดขึ้นกับร้าน
นั่นก็คือเจ้าแม่นางกวักองค์นี้นี่แหละครับ
ที่มักจะให้โชคขออะไรก็จะสมหวังจนน่าตกใจ
แล้วพี่อ้อพี่เอสขออะไรกับแม่นางกวักบ้างล่ะครับ

บนขอให้ได้ยอดขาย
ปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็คือได้เลย ใช่

เห็นว่าเคยมีแบบมีโชคมีลาบถูกรางวัล

ต่าง น้ำหอมมั่งทีนี้ ตอนนี้เต็มแล้วค่ะหิ้งนี่
เต็มหมดแล้ว แทบจะไม่มีที่ไว้ เครื่องสำอางแม่
ให้พี่เอสกับพี่อ้อพูดถึงความรู้สึก
ในวันที่แบบจับมือผ่านความลำบากกันมาที่ทะเลาะกันหนักมาก

เขาก็อยู่ทุกช่วงเวลาค่ะ
ทั้งทุกข์ที่สุดแล้วก็มีความสุขที่สุด

ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เขาเข้ามาทำให้อะไรหลายอย่างดีขึ้น
ขอบคุณที่เขานำครอบครัวให้ ประสบความสำเร็จทุกวันนี้
อาจจะอาจจะเป็นคนที่โวยวายไปบ้าง งี่เง่าไปบ้าง
แต่ก็เขาก็ให้อภัยมาตลอด
ก็ขอบใจ แค่นั้นแหละ

คุณพี่เอสพี่อ้อมมากเลยขอบคุณค่ะ